สำหรับพระราชพิธีมหามงคลสำคัญยิ่งนี้นะคะ
กรุงเทพมหานครก็จะถูกใช้เป็นสถานที่ในการจัดพระราชพิธีนะคะ
ซึ่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็ยืนยันความพร้อม
สำหรับเรื่องของการปรับปรุงภูมิทัศน์ค่ะ
โดยจะมีการตกแต่งด้วยดอกไม้สีขาวแล้วก็สีเหลืองนะคะ
รวมถึงก็จะมีการนำสายไฟต่างลงดิน
เพื่อให้ประชาชนได้เห็นถึงความงดงามของพระราชพิธีค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมตลอดเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินเรียบพระนคร
ในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษตั้งแต่หน้าประตูวิเศษชัยศรี
ถนนโดยรอบพระบรมมหาราชวังถนนพระราชดำเนินใน
ถนนราชดำเนินกลางไปยังวัดบวรนิเวศวิหาร
วัดราชบพิษสถิตมหาศรีมาราม วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม
กรุงเทพมหานครนะคะได้เร่งปรับปรุงภูมิทัศน์ตามจุดต่าง
ที่เปิดให้ประชาชนไปเฝ้าทุลอองทุลีพระบาท
เสด็จสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันที่ ห้า พฤษภาคมนี้
พร้อมกับตกแต่งพื้นที่ด้วยดอกไม้สีเหลืองประดับแซมด้วยสีขาว
จัดสร้างซุ้มเฉลิมพระเกียรติพร้อมกับประดับทงชาติไทย
และทงตราสัญลักษณ์พระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
รวมถึงมีการซ่อมแซมผิวการจราจรด้วย
ว่าราชการกรุงเทพมหานครยืนยันว่าขณะนี้มีความคืบหน้าไปมาก
เหลือเพียงการตีเส้นเครื่องหมายจราจรให้ชัดเจนในบางจุดเท่านั้น
ขณะเดียวกันได้มีการปรับปรุงระบบการระบายน้ำ
ฝาท่อระบายน้ำป้ายต่างรวมถึงไฟฟ้าแสงสว่าง
โดยได้รับความร่วมมือจากการไฟฟ้านครหลวงนะคะ
นำสายไฟลงดินจัดระเบียบสายไฟฟ้าและสายสื่อสาร
รวมถึงตู้อุปกรณ์เพื่อให้ประชาชนได้เห็นความงดงาม
ของพระราชพิธีมหามงคลค่ะ
ทุกอย่างจะสมบูรณ์แบบเพราะว่ามันเป็นพระราชพิธีที่ยิ่งใหญ่
เป็นมหามงคลสำหรับ ปวงชนชาวไทยทุกท่าน
ที่จะได้เห็นความสง่างามพิธี อิสริยยศต่าง

เป็นผมว่ามันน่าตื่นตาตื่นใจนะครับก็เชิญชวนสื่อมวลชน
บอกพี่น้องประชาชนถ้าใครเข้ามาเยี่ยมชมในนี้ได้
มาเฝ้ารับเสด็จได้ก็ดี
นอกจากนี้ยังเร่งซ่อมแซมทาสีโบราณสถานที่อยู่ในเส้นทาง
กำแพงประตูเมืองสะพานและอนุสวรี
พร้อมกับประสานความร่วมมือกับภาคเอกชน
สนับสนุนและทาสีอาคารในถนนเก่าแก่
เป็นสัญลักษณ์ของกรุงเทพมหานคร
เพื่อให้พื้นที่สวยงามสมพระเกียรติ
โดยยืนยันว่าทุกอย่างต้องเสร็จสมบูรณ์
ภายในสิ้นเดือนเมษายนนี้
ดูแลไม้ดอกไม้ประดับให้คงสภาพไว้
จนถึงวันที่สิบพฤษภาคมนี้ค่ะ สำหรับพระราชพิธีเบื้องต้นก็จะมีอีกครั้งนะคะในวันที่แปดก็คือการทำพิธีน้ำอภิเษกนะคะทั้งจังหวัดทุกจังหวัดทั่วประเทศเลยเราก็จะมีรายงานให้คุณผู้ชมทราบกันอย่างต่อเนื่อง